กระโดดน้ำลงไปช่วยเพื่อนผู้หญิง
กำลังจมน้ำอยู่ที่จังหวัดตรังนะคะ
พาไปดูวินาทีที่น้องเขาได้ช่วยมาได้
แล้วก็น้องเขาก็ออกมาบอกด้วยว่าเขารู้สึกยังไงที่

แล้วก็จริงแล้วการกระโดดลงไปบางทีก็ นะคะ อันตรายกับตัวเอง

นี่แหละค่ะคือภาพนาทีชีวิตที่มีคนโพสต์ลงโลกโซเชียลนะคะ
ถ้าเราลองฟังเสียงดูพูดภาษาใต้อะนะ ใช่

ก็คนไปโพสต์เนี่ยเป็นวินาทีที่ต้องบอกเลยว่าเป็นฮีโร่ตัวจริงนะ
น้องเขาเรียนมสองอายุสิบสี่เท่านั้นเอง
เด็กผู้ชายนะคะก็ว่ายน้ำไปช่วยเด็กหญิง สองคนเนี่ยค่ะที่กำลังจมน้ำโอ้นี่ไง
หน้าวัดประสิทธิชัยหรือวัดท่าจีนตำบลบางรักอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันที่ แปด ธันวาคมนะคะ
คือน้องผู้หญิงสองคนคือเด็กหญิงมนฤดีเพชรทรัพย์อายุ สิบสอง
แล้วก็เด็กหญิงพิษยดานาคินอายุสิบขวบ
ทั้งสองคนเรียนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลเจ็ดวัดประสิทธิชัย
แล้วก็เล่นน้ำหน้าวัดนะคะแต่ว่าน้ำเนี่ยค่อนข้างจะเชี่ยวแล้วก็ไหลแรง
เด็กผู้หญิงสองคนไปในจุดที่มันลึกทำให้น้องทั้งสองคนจมน้ำ
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็ตะโกนให้ไปช่วยนะคะ
แล้วก็ขณะเกิดเหตุมีคนบันทึกภาพเหตุการณ์จากโทรศัพท์มือถือเอาไว้ได้
มีเด็กวัยรุ่นหลายคนว่ายน้ำลงไปช่วย
แล้วก็มีฮีโร่ก็ปรากฏภาพในคลิป
เนี่ยค่ะเด็กชายนัทพลร่มทองคำหรือว่าน้องหยาง
ไปช่วยแล้วก็อุ้มน้องผู้หญิงขึ้นมาจากน้ำหนึ่งคน
โลกออนไลน์ก็ชื่นชมในความกล้าหารของน้องผู้ชายคนนี้นะคะ
เสียสละไปช่วยชีวิตน้องผู้หญิงอีกสองคนเอาไว้ได้
หยางอายุสิบสี่เรียนมสองโรงเรียนเทศบาลหก
วัดตันตยาพิรมอาศัยอยู่กับนายประยูนและนางนรมน
ซึ่งเป็นคุณตาคุณยายนะคะก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเรียนว่ายน้ำมาจากโรงเรียน
เคยได้รับการฝึกว่ายน้ำฝึกการช่วยชีวิตคนจมน้ำมาจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วย
ก็เลยกล้าที่จะว่ายน้ำเข้าไปช่วยชีวิตน้องผู้หญิงมาได้นะคะ